ดูอีกหนึ่งเรื่องแล้วครับเป็นเรื่องของมวย
มวยคู่นี้นี่แหมไม่มีใครยอมใครจริง
หมัดซ้ายหมัดขวา
เรียกได้ว่าเปิดหน้าแลกกันเลยครับ
เอาดูว่าเนี่ยเป็นที่มาของคำว่าเปิดหน้าแรกจ

เจ้าสุนัขก็เปิดหน้าแบบไม่มีกาดเลยนะ
โอ้มันจะเอากาดที่ไหนล่ะ

เลียเลียอย่าเลียนะลิ้นนะ

คือเลียแล้วปูมันจะเพลียเองหรือยังไง

กล้ามปูข้างหนึ่ง

ส่วนเจ้าสุนัขก็บอกข้าก็ไม่ยอมหรอก
ไหนก็โดนหยิกแก้มแล้วใช่ไหม
เลียมันซะเลย เลียไปเรื่อย
มันก็เพลียเอง มันไม่เพลียสิ ปูที่ไหนจะเพลีย ก็ไม่รู้มันแงบแงบแงบแงบแงบแงบ นั่นดิ มันงับงับงับไถ ทำไมมันไม่เลิกเล่นกัน มันคงจะเพลิน

เออแต่เอาจริงๆถ้าปูมันหนีบจริงๆอะ

ถ้ามันหนีบตรงแก้มตรงน้องเขาตะเกียเจ็บจริงนะ

ไอ้ปูกับไอ้หมาตัวนี้

งกะหรี่ไปแล้วนะครับ อร่อยดี นึ่งก่อนตอนแรก